เรียนท่านประธานที่เคารพ

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

ผมขออนุญาตเรียนท่านประธานว่า

ร่างพรบงบประมาณ

ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

วันนี้เราก็ได้ใช้เวลา

คือถ้าเผื่อเป็นไปได้ต้องเรียนท่านประธานว่า

ขอขอความร่วมมือนะครับว่า
อะไรที่พอตัดออกได้ก็

เพราะผมเองในฐานะซึ่งเป็นประธานวิปรัฐบาล
ต้องพยายามบริหาร
เวลาในส่วนทั้งหมด

และในขณะเดียวกันถ้าเราไม่จบวันนี้

ถ้าไม่จบจริงนะฮะท่านประธานฮะ

ประชุมร่วมรัฐสภา

แล้วที่ท่านประธานแจ้งเมื่อสักครู่นี้

วาระปกติของสภาผู้แทนราษฎร

เข้ามาเตรียมการรอไว้แล้ว

จากวันนี้

เราจะมีโปรแกรมที่เต็มเหยียดเลยฮะ
บางครั้งก็เรามี

ของท่านสมาชิกทุกๆพรรค
ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับก็ขอบคุณท่านวิรัตนะครับ

ได้ให้ความร่วมมือในการเข้าร่วมประชุม

การประชุมวันนี้น่าจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อย

จากการลุกขึ้นหารือหรือทำนอง
ของท่านประธานวิบรัฐบาล

แต่ว่าท่านจะมากำหนดว่ามันจะจบวันนี้พรุ่งนี้ไม่ได้
มันขึ้นอยู่กับท่านประธานและท่าน
ประธานวิบฝ่ายรัฐบาลเนี่ย
ให้สสของท่านคอยดูดิ
ว่าใครบ้างอภิปรายไม่ตรง

แล้วก็หน้าที่ของสมาชิกทั้งหมด
แต่ถ้าการอภิปรายยังอยู่ในหลักการ
อยู่ในข้อบังคับอยู่ในกฎหมาย
การพิจารณาจะต้องดำเนินการต่อไปด้วยเหตุด้วยผล
ไม่น่าจะต้องมากำหนดมาขอร้องกันว่าให้มันจบวันนี้พรุ่งนี้
เงิน สามจุดหนึ่ง ล้านล้านไม่น้อยอะ
แล้วกรรมธิการเคยฟังไหมเนี่ย
เวลาเราอภิปรายขอแก้นิดหน่อยท่านก็ไม่ให้ยอม
พอผู้อยู่เบื้องหลังของท่านก็ไม่ฟังใคร
มิติใหม่ได้ไหมสภาแห่งนี้
มีความเป็นตัวของตัวเองบ้าง
เรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องควรจะแก้ไขก็แก้ไขบ้าง

มีคนอยู่เบื้องหลังที่เป็นเผด็จการใหญ่
เราแก้ไขอะไรไม่ได้เลยนี่สภานี้มีเกียรติที่ไหน

ผมอภิปรายให้ตัดอำนาจของสำนักงบประมาณออก
ให้กฎหมายนี้มีความหมายมีใครฟังไหมล่ะ

ให้เขาพูดเพื่อให้ประชาชนทราบว่า
พวกท่านกำลังทำอะไรอยู่
แล้วเดือดร้อนอะไรอะ จะไป
สิบวันสิบคืนก็ประชุมไปดิ ประชาชนก็ฟังอยู่
เพราะฉะนั้นอย่ามาใช้วิธีการแบบว่าเวลารวบรัฐ
มันจะมีอะไรอยู่ข้างหน้าก็เผชิญไปทำหน้าที่ไป
อย่ามาใช้วิธีเดิมๆสิทธิของผู้แทนราษฎร
จะต้องได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูล ขอบคุณครับ
ครับก็ท่านขจิตดุแต่เช้าเลยนะครับ ก็เป็นการข้อเสนอที่
ที่เป็นประโยชน์นะครับ ท่านท่านประธานครับ
ขออนุญาตครับ ท่าน ประธานครับ คือ ครับครับ เชิญท่านชาดาครับ
เชิญครับ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผม
ชาดาไทเศษสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เป็นสิทธิเสรีภาพนะฮะหรือว่าเป็นสิทธิหน้าที่ของผู้แทนราษฎรอยู่แล้ว
ในเรื่องของการประชุมเนี่ยนะครับ คือผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับ
ไปคนละเจ็ดนาทีสามนาทีห้านาทีเนี่ยพูดยังไม่ทันมันเลยครับ
ว่ากันยาวๆเลยครับท่านประธานครับเรียนด้วยความเคารพจริงๆครับ
แต่เพียงแต่ว่า ผมเห็นว่า คือถ้าจะมีงานรออยู่ข้างหน้า
กลัวจะไปถึงวันอังคารซึ่งจะประชุมรัฐ
ก็เอาให้จบไปเลยครับวันนี้ก็ลากกันไป
สภาเก่าก็เคยอยู่กันตีสี่ตีห้า
โมงเช้าก็อยู่ทำกับข้าวในสภา
ก็เคยถูกล้อมสภามาก็ก็เคยนะครับ
ผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยครับไอ้เรื่องเจ็ดนาทีสามนาที
วาระแรกก็บอกว่า ให้พูดคนละสี่นาที

ผมว่ามันก็อึดอัดเหมือนกันไงคนที่อยากพูดนะครับ

พาร์เมนต์ก็เป็นว่าที่ถมน้ำลายอยู่แล้ว

ท่านขออนุญาตเอ่ยนามท่านไตรรงค์บอกผมมานะครับ

บอกว่าพื้นฐานมาจากคำว่าที่ถ่มน้ำลาย

ลากกันยาวๆไปเลยนะครับ
ผมก็พร้อมที่จะอยู่กับพวกเรานะ
และผมเชื่อว่าสมาชิกทุกคนก็พร้อมนะครับ

เราจำกัดเวลาไม่ได้จะมีปัญหาก็
ขอท่านประธานฝากบอกท่านประธานสภาด้วยครับ
ท่านประธานชวนนะครับว่า ยาว

ไม่รู้จะเลิกประชุมทำไม

กว่าจะหลับได้ก็ตีห้ากว่า

เพราะว่า เราเลิกไปดึกนะครับ
เรียนด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ

เราก็หาจุดลงตัวให้ได้
เพื่อประคับประคองให้การประชุมของพวกเรา
เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ

ต่อไปจะเป็นการอภิปราย